จังหวัดนครปฐมวัดดังของเราวัดสว่างอารมณ์
งานนี้มีซุปเปอร์สตาร์ตลกชื่อดังพี่ถั่วแระมาถึงที่เลยครับ
เป็นใครก็เป็นแต่ผมไม่เป็นถั่วแระ อัน นั้นคือเพลง แล้วก็เป็น มุกคลาสสิ กของพี่ถั่วแระเขานะแต่ผมไม่เป็นถั่ว แระ เอออะ มุก เป็นมุกตลกประโยคจำเลยล่ะ เออ เป็นอะไรก็เป็นแต่ผมไม่เป็นถั่วแระ เอ อเอา
เชิญยิ้มกับพี่เชษเชิญยิ้มสองศิลปินตลกชื่อดัง

แต่ถ้าบอกว่าหลวงพ่อแป๊ะโอ้โหรู้แล้ว
คุณชิสาอ้อได้จริงใจมาก
นี่แหละฮะทั้งสองท่านเขานำแผ่นทองก็คือแผ่นทองด้วยแผ่นเงินและแผ่นนาค
ให้หลวงพ่อท่านเนี่ยทำการลงยัน
แล้วเดี๋ยวจะนำไอ้แผ่นนี้ไปหล่อล้อมเป็นชนวนมวลสาร
ในการจัดสร้างวัตถุมงคลพระเจ้าสัวเศรษฐีมหาเห็ง
เก้ามงคลที่วัดคลองโคนจังหวัดสมุทรสงคราม
เขาจัดขึ้นในวันที่เก้าเดือนเก้าเพื่อนำรายได้ไปสร้างบทและวิหาร
ถ้าอยากจะตามไปสร้างบุญแล้วก็ตามพี่ถั่วแระกันไปได้นะ
อย่าลืมนะเก้าเดือนเก้าก็เดือนหน้าด้วย

ซึ่งพระอาจารย์แป๊ะได้ลงอัคระลงยัน
หลังมือเส้นวาสนาเจิมหน้าผากเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับพี่ๆด้วยนะครับ
จากนั้นฮะเราก็ไปกราบไหว้พระพิคเนตปางประธานพร
ที่อยู่คู่วัดมานานกว่ายี่สิบปี โอ้
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ไปกราบไหว้กันแล้วนี่พระพิฆเนศที่นี่ครับว่า กันว่าเป็นเทพที่ดลบันดาลประทานพรให้ เขาบอกว่าเหล่าบรรดาศิลปินดารานักแสดงนักร้องจำนวนมากก็ ค่ะ
นับถือบูชาถูกไหมน้องใบตอง พระพิฆเนศเนี่ยนะครับใช่ค่ะค่ะ
นอกจากนี้ฮะคุณถั่วแระและคุณเชษนะฮะยังบอกว่าการมากราบไหว้พระอาจารย์แป๊ะ
แล้วนำแผ่นเงินแผ่นทองเนี่ยนะฮะมาให้พระอาจารย์เนี่ยได้ลงยันเนี่ย
เพราะว่าทางวัดเนี่ยเขาบอกว่านี่เรื่องของเรื่องเนี่ยที่วัดแห่งเนี้ย
ไม่ว่าจะเป็นศิลปินหรือว่าสายมูเตลูทั้งหลาย
ทั้งชาวไทยและต่างชาติมาแล้วก็ต้องมาลงยงลงยัน
เปิดทรงเปิดทรัพย์รับโชคอะไรก็ว่าไป
จุดทูปเสียงทายโอ้โห นี่ส่องอุ้ย มีเจอกันเอง
มีตลกไหมมีตลกไหมตลกไม่ทิ้งลายไม่ทิ้งลายตลก
แต่ที่ดูนั่นน่ะสองทูบอะแหม

โอ้โหต้องขอบคุณนะพี่ถั่วและด้วยนะคะ